ช่วงเย็นๆเมื่อวานเนี้ยค่ะมีแฮชแท็กคำว่า
โรงเรียนชื่อดังย่านปทุมปล่อยออกมา
แล้วก็มีผู้ที่สนใจไปรีทวิต
ข้อความนี้เป็นจำนวนมากจนขึ้นอันดับสองของทวิตเตอร์
เรื่องราวเนี่ยเป็นการบอกเล่าของเด็กนักเรียนชายมหก
โดนใช้เศษแก้วปาดคอเพื่อนนักเรียนด้วยกัน
แล้วก็มีการทวิตคลิปเสียงเป็นเสียงหัวเราะแบบหลอนๆด้วย
ระบุว่าเป็นเสียงของนักเรียนชายผู้ก่อเหตุนั่นแหละค่ะ
เรื่องติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับสอง
เริ่มต้นมาจากผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งทวิตข้อความว่า
นี่อาจเป็นทวิตที่ฆ่าตัวตายสำหรับเรา แต่ไม่ออกมาพิมพ์ไม่ได้จริงๆ
เราอยู่ในเหตุการณ์ค่ะแล้วก็รู้มาพอสมควร
เรารู้ว่าถ้าโรงเรียนรู้ว่าเราเป็นใครเราโดนเรียกแน่
แฮชแท็กโรงเรียนชื่อดังย่านปทุม อืม
จากนั้นมีการแชร์ต่อภาพนักเรียนชายที่ถูกเศษแก้วปาดคอจากด้านหลัง
พร้อมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า
นักเรียนชายชั้นมหกคนแทงมีประเด็นแบบนี้มานานแล้ว
ทักไปจีบผู้หญิงในโรงเรียนพอจีบไม่ติดก็ด่า
สุดท้ายคนแทงไปชอบผู้หญิงอีกคน
พอเขาไม่ชอบก็ทำก็กำเศษแก้วจะเข้าไปทำร้าย โอ้โห
แต่ว่ามีนักเรียนชายผู้บาดเจ็บนั่งอยู่ข้างๆ
เห็นเหตุการณ์พุ่งเข้าไปขวางไว้
ทำให้คนแทงเปลี่ยนเป้าหมายมาทำร้ายนักเรียนชายคนนี้
นี่นะคะเป็นการเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุโรงเรียนลงโทษนักเรียนชายผู้ก่อเหตุ
แค่พักการเรียนสองอาทิตย์ทั้งๆที่เป็นการลงมือเหมือนพยายามฆ่า ใช่
และนักเรียนชายผู้ก่อเหตุคนนี้ก็ยังมีการอัดคลิปเสียงแบบหลอนๆ
ในลักษณะข่มขู่นักเรียนคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์ ค่ะ
ฟังคลิปเสียงที่ว่านี้กันหน่อยค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้มึงอยากเดินดีดีนะ
มึงหยุดปากมึงด้วยใช้กำลังเหรอ
กูไม่ใช้กำลัง แม่งไม่มีอะไรน่าขำกว่านี้แล้ว
จะให้กูเป็นโรคจิตได้กูก็เป็นให้ได้นะ
ได้รับการชี้แจงว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนักเรียนไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนนี้ปลอดภัยแล้วโรงเรียนไม่ได้ต้องการปิดข่าวแต่ไม่อยากให้เป็นไปกระทบถึงตัวนักเรียน
จึงใช้วิธีการพูดคุยกับผู้ปกครองเพื่อแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยนักเรียนคนก่อเหตุเป็นเด็กที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ
จึงไม่มีการดำเนินคดีแต่อย่างใด
ออกมาด้วยค่ะว่าจะไม่ไปโรงเรียน
หากนักเรียนชายผู้ก่อเหตุกลับมาเรียนอีกครั้ง
เพราะกลัวว่าจะถูกนักเรียนชายคนนี้ทำร้าย
อืม อ๋อ

เขาต้องจัดการนะคะดูด้วย
เพราะว่าเด็กคนอื่นเขาก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยด้วย